เขาจะจ้างไปร่วมงานปาร์ตี้นะคะ
ไปนั่งดื่มนั่งพูดคุยกันเท่านั้นเอง
คำว่าเท่านั้นเองนี่แหละเขาบอกว่า
มีผู้หญิงที่จังหวัดตากค่ะเคยถูกหลอก
เธอเลยเอาเรื่องนี้ไปแจ้งความด้วยและเอาไปโพสต์เตือนภัยในเฟซบุ๊กด้วยนะคะ
เฟซบุ๊คลายหนึ่งค่ะซึ่งเป็นของหญิงสาวหน้าตาดี
ในพื้นที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากโพสต์ข้อความเตือนภัยนะคะ
ใครเจอผู้หญิงในรูปทักมาระวังตัวด้วย
อ้างว่าแค่ดูหนังฟังเพลงเดินเล่นไม่ใช่การขายตัว
รายได้ประมาณ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทต่อวัน
โดยต้องการหญิงสาวพื้นที่แม่สอดแม่กุแม่กาสา
มีหลายคนตกเป็นเหยื่อหลงเชื่อเพราะใช้เฟซบุ๊คผู้หญิง
ที่มีชื่อว่ามิ้งคนเดิมกิฟต์ทักเข้ามา
แต่พอนัดเจอกลายเป็นผู้ชายโดยคนร้ายจะมีการเสพยา
และชักชวนให้เสพยากับเขาด้วยก่อนที่จะลงมือข่มขืน
ซึ่งก็มีบางคนหนีเอาตัวรอดมาได้
แต่บางคนหลงเชื่อตกเป็นเหยื่อมากกว่าสามสิบราย
นี่คือข้อมูลที่เธอโพสต์ลงในเฟซบุ๊กส่วนตัวนะคะ
ทีมข่าวของเราเห็นโพสต์นี้แล้ว
ติดต่อพูดคุยกับเจ้าของเฟซบุ๊กเลยค่ะ
มีหลายคนนะคะชื่อน้องเอ็มอายุสิบเก้าปีน้องเนยอายุสิบหกปี
ทั้งสองคนนี้เปิดเผยว่าถูกหลอกให้เข้ามาทำงานเป็นสาวเอ็นเตอร์เทน
และตัวเธอเองก็เห็นว่าเงินดีไม่เสียหายอะไร
แค่เป็นเพื่อนเที่ยวกับนักท่องเที่ยวทั้งไทยและก็ต่างชาติ
ละห้าถึงเจ็ดชั่วโมงได้เงินมา ห้าพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่น บาท
แต่เมื่อตกลงรับงานจริงปรากฏว่าไม่ได้มีการพาเที่ยว
แต่นัดเข้าโรงแรมเลยค่ะแล้วก็ถูกชักชวนให้เสพยา
ขู่ด้วยถ้าไม่ยอมเสพจะไม่จ่ายเงินให้
แล้วก็ถูกล่วงละเมิดทางเพศด้วย
ซึ่งเธอระบุว่ามีหญิงสาวตกเป็นเหยื่อ
แจ้งความที่สพแม่สอดแล้วเนี่ยสามรายด้วยกันค่ะ
ล่าสุดเรื่องนี้เป็นคดีแล้วเพราะว่ามีการแจ้งความนะคะ
ตำรวจสพแม่สอดจับกลุ่มตัวคนก่อเหตุได้ทันทีเลย
ชื่อว่านายอัครพลจิตวัฒนาภัยศาลอายุยี่สิบแปดปี
ไปจับได้ที่บ้านพักในอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก
แจ้งข้อกล่าวหาพาผู้อื่นไปเพื่ออนาจารย์
แต่ผู้ต้องหายังคงให้การภาคเศษนะคะ
ซึ่งตำรวจจะทำการสอบสวนขยายผลว่ามีผู้อื่นร่วมขบวนการหรือไม่
ที่ไปมอมยาเขาไปข่มขืนเขา
และฝากไปถึงหญิงสาวที่เคยตกเป็นเหยื่อลักษณะนี้นะคะ
ใครที่อยู่ในพื้นที่ แม่สอดตากรวมถึงพื้นที่อื่นด้วย
ที่เคยถูกหลอกลวงให้เป็นสาวเอ็นเตอร์เทน
แต่ว่าสุดท้ายถูกมอมยาด้วยถูกข่มขืนด้วย
เอาหลักฐานไปแจ้งความดำเนินคดีได้ค่ะ
ตำรวจทำงานเร็วนะคะจับได้ทันควันเลยอะ